ทุกผู้ชมครับวินจักรยานยนต์รับจ้างสองคนนะที่เป็นชายหนุ่มเนี่ย
แล้วไปทำร้ายลุงรอปภของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต อ่า ค่ะ
ที่บริเวณประตูเชียงรากหนึ่งตามภาพในกล้องวงจรปิด
อ่าคือที่มหาวิทยาลัยเนี่ยเขาเป็นเขตพื้นที่
ที่เขาจะต้องมีกฎระเบียบของเขา อย่างวินจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ย ถูกต้องค่ะ
คนหนึ่งถือไม้คนหนึ่งหมดก็น็อตทั้งตีทั้งทุบทั้งฟาดเข้าไป
เขาก็ไม่ได้ต่อสู้อะไรสู้ไม่ไหวด้วย
คือสองคนนี้ไม่พอใจที่ ลุงรอปภคนนี้
เวลาตัวเองขี่จักรยานยนต์ผ่านทีไรเนี่ยเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างในพื้นที่เนี่ย
จะถูกว่าทุกครั้งว่าทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อก
ค่ะแล้วก็เข้ามาในพื้นที่มหาวิทยาลัยหลายครั้ง
มาทุกครั้งคุณลุงรอปภก็จะเตือนทุกครั้ง

ก็เดี๋ยวหาว่าหย่อนยานในการปฏิบัติหน้าที่เจอใครลุงก็เตือน

หกโมงเย็นเนี่ยโอ้โหรถลาขวักไขวเนี่ย

คือมันไปถอดเสื้อวินทิ้งก่อน

ก่อเหตุเอาไว้แล้วก็หลบหนีไปนะครับ

เย็บสองเข็มแล้วก็มีร่องรอย

พอออกจากโรงพยาบาลไปพักฟื้น

ต้องเย็บแบบนี้นะครับก็ไปแจ้งความ
ค่ะ วันนี้ครับตำรวจสพคลองหลวงที่ปฐุมธานีซึ่งเป็น
พื้นที่ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับที่ตะบน
คลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงเนี่ย ได้ ตามตัวเจอแล้ว
นะครับสองคนนี้นะฮะ ตามจับได้แล้วนะครับหลังจากไป
ขอสารออกหมายจับด้วยนะครับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่าน
มาทั้งสองคนก็มามอบตัวนะฮะสองคนนี้คือนายนัท
วุฒิ คดทองคำอายุยี่สิบแปดแล้วก็นายนัทธวุฒิ
เนื้อทองอายุยี่สิบห้านี่นะฮะสองคนนี้ครับ มามอบตัว
เมื่อช่วงบ่ายนะ ซึ่งทั้งสองคนมามอบตัวกับ
ตำรวจสพคลองหลวงสารภาพว่าทำจริง ยอม
รับผิดทุกอย่างแล้วอยากจะไปขอโทษลุงรอปภที่ พวกตัว
เองเนี่ยใจร้อนมากเกินไป แต่บอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับ
เรื่องของที่ตัวเองเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างนะ เรื่อง
ของเสื้อวงเสื้อวินเนี่ย กำลังทำเรื่องขึ้นทะเบียนอยู่
เพราะว่าสองคนนี้ ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้อง
นะครับอ่าก็ขอโทษสังคมด้วยจากนี้ไปอาจจะทำให้ใจเนี่ย
เย็นลงจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นนี่เขาบอกว่าแบบนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับเอาลองไปฟังดูนะฮะ
ครับก็คือว่าเราเป็นคนว่าหัวร้านไม่ฟัง
ก็ ใจร้อนแล้วก็ก็เลยว่าทำร้ายลุงเขาก็อยากจะขอโทษลุงผ่านสื่อครับ
แล้วก็ขอโทษพี่น้องทุกคนด้วยที่รู้จักตัวผมแล้ว

ไปไม่ทำเนอะต่อไปไม่

ก็คือว่าจะให้ใจเย็น
แล้วก็ตั้งใจทำมาหากินอย่างเดียว

แต่พอสืบไปสืบมาสองคนนี้

มาวิ่งวินเถื่อนแต่เอาเสื้อวินเข้ามาใส่
ก็เลยออกมาบอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับวินเขา
ซึ่งวินคนอื่นเขาอาจจะไม่เกี่ยวข้องด้วยนะสองคนนี้ก็ก่อเหตุเองแต่พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับล่าสุดทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ ก็ได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับมาตรการความปลอดภัยของมหาวิทยาลัยว่าจากนี้ไป
ต้องเอาแบบเข้มข้นแล้วนี่ฮะอาจารย์ปริญญาครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ปริญญาเทวานรุมิตกุลนะครับท่านเป็น

จากนี้ไปเนี่ยขอออกกฎระเบียบเลยนะครับว่า ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
ผู้ที่ขี่จักรยานยนต์ต้องสวมหมวกกันน็อกทั้งคนขับและคนซ้อน นะ ค่ะ
โดยเฉพาะวินจักรยานยนต์รับจ้างทั้งหลายนะครับ
หรือต่อให้เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยก็ต้องใส่หมวกกันน็อก
ถ้าไม่ใส่ก็ต้องถูกจดชื่อตักเตือน เพราะที่ผ่านมาเคยมีนักศึกษา
หล่นจากรถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บมาแล้ว
ส่วนรถคันอื่นถ้าไม่ปฏิบัติตามก็ต้องใช้ไม้แข็ง
ต่อไปก็ต้องมีการทำบัตรผ่านแล้วไม่อนุญาตให้เข้าออกมหาวิทยาลัย
ส่วนคุณลุงรอปภที่ถูกทำร้ายบาดเจ็บเนี่ยทางมหาวิทยาลัยก็บอกว่าให้คุณลุงพักก่อนนะ
กว่าอาการจะดีขึ้นแล้วก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้เหมือนเดิมนะคะ
แล้วก็อาจารย์ปริญญาก็บอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยจะหารอปภที่อายุน้อยหน่อย
แรงเยอะหน่อยมีแรงหน่อยเดี๋ยวมาอยู่ตามจุดที่อาจจะเป็นจุดล่อแหลม
มาช่วยดูช่วยเสริมกำลังเรื่องของรอปภการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่มหาวิทยาลัยเลย